สถานีต่อไป สถานีปลายทางหมอชิต
ฉันเป็นใครเนี่ยฉันบังอาจไปบอกเขา
แล้วก็คือพยายามแบบอย่าให้ใครจำได้เลยนะว่าเป็นเราอะไร
หรือว่าบางทีก็จะแบบทำไมคำนี้มันน่าจะอย่างนี้ไหมแบบว่า

แต่ในความเป็นจริงคือลูกค้าแบบว่าพอแล้วค่ะ
พี่รักเกล้าพอนะคะขอขอแบบพอแค่นี้ก่อน
นั้นคือเอ่อลูกค้าพอใจแบบนี้แล้วค่ะ

เราได้มีโอกาสเข้าไปบันทึกเสียง

ก็มีที่พี่พูดแบบนี้
ห้ามวางกระเป๋าบนพื้นรถ
หรือว่ากรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ
เออคือมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
ที่เราจะทำแบบนั้นใช่ไหมคะ
แต่ถ้าเราพูดอ่อนเกินไปอย่างเช่นว่า
กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ
และจับห่วงเสาหรือราวตลอดการเดินทาง
ลูกค้าบอกว่าเออคุณรัดเกล้าคะ

ก็เลยต้องอยู่ระหว่างตรงกลาง
กับการแจ้งให้ทราบ
แต่เป็นการขอความกรุณาอยู่ในที
อย่างล่าสุดที่พี่ไปร่วมแสดง

ฉันไปพาเขาเที่ยวตอนไหนเหรออะไร
คือเขาอะโดยสารไปที่นู่นที่นี่
แล้วเขาก็ได้ยินเสียงเรา สถานีต่
เรายิ่งแบบดีใจมากขึ้นไปอีก

หรือว่าไม่เคยขึ้น
เราจะตั้งใจฟังเป็นพิเศษใช่ไหม

เสียงก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ
ที่จะช่วยนำทางให้ให้เขาเหล่านั้นได้
เราไม่รู้จริงๆว่าเสียงของเรา
มันไปผูกพันกับวิถีชีวิตของผู้โดยสาร

พี่พี่มาพูดอันนี้ให้ผมหน่อยอะไรเงี้ย
เรารู้สึกว่าเออมันเป็นเกียรติกับชีวิตเรา

เรารู้สึกตอบแทนอะไรให้กับ
ผู้คนที่เขาโดยสารแล้วได้ยินเสียงเรา
เรายินดีมากๆค่ะ
เสียงเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้น
ใช้บ่งบอกความรู้สึกใช้สื่อสาร
สร้างพลังงานบวก สร้างกำลังใจ
สร้างความสุขสร้างความเศร้า
เป็นเพื่อนได้หลายๆอย่าง
เพราะฉะนั้นก็เลยผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็น
กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ
จับห่วงเสาหรือราว